อะไปดูเพจดังหน่อยค่ะเขามีการโพสต์คลิปแฉนะคะ
เขาบอกว่าคลิปเหตุการณ์นี้คือเป็นคลิปที่ตำรวจ
ขอค่าดูแลด่านขอค่ากาแฟด้วยนะขอจากใคร
ขอจากประชาชนที่ขับรถผ่านด่านตรวจอะอ่าแล้วแล้วไม่ซื้อดื่ม
ไม่ต้องขอค่ากาแฟแล้วก็มีค่าด่านค่าดูแลด่านนะคะ
ทีนี้ชาวเน็ตโอ้โหเข้าไปวิภาควิจารณ์คลิปนี้กันยับเลยนะคะ
ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วก็มีการช่วยกันแชร์ว่อนโลกโซเชียลเลยตอนนี้นะคะ

ไม่ดูแลด่านไหม ดูแลช่วยกันแลด่านบ้างไหม อะไรครับ มีบางคนเอาไหม ไม่เคยเลยเหรอปกติเขาทำกัน ไม่ผมเป็นนานๆได้มาทีครับ นั่นแหละนานไม่นานไม่รู้แต่เขาทำกันประจำอย่างนั้น ว่ากันหรอก นะ ผมไม่รู้
อ่าขอค่ากาแฟนะคะคนที่เขามาเนี่ยเขาก็บอกเขาก็ไม่เคยมานะ
นานจะผ่านมาทีแถมมีกาแฟขวดจะหยิบให้ด้วยนะ
แต่ก็ไม่ได้เอาอะนะคะคลิปนี้
เกิดขึ้นที่ด่านตรวจขาลงจากจังหวัดแพร่เข้าจังหวัดอุตรดิตถ์
ระบุบอกว่าเพิ่งทราบว่ามีค่าดูแลด่านด้วย
ผู้ชายในคลิปบอกว่าเขาให้กันทุกคน
อยากรู้ว่าเสียงนั้นที่บอกเขาให้กันทุกคนเป็นใคร
หรือว่าประชาชนที่ขับรถผ่านถ้าหากพวกเขาทำผิดกฎหมาย
ก็จะปรับตามกฎหมายดีกว่า ส่วนค่าดูแลด่านและค่ากาแฟ
น่าจะมีงบส่วนกลางอยู่แล้วคงไม่ต้องรบกวนประชาชนก็ได้
อย่างไรก็ตามต้องรอฟังคำชี้แจงด้วย
เพื่อความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ แน่นอนว่าชาวเน็ตเห็นคลิปแบบนี้ก็วิจารณ์กันละค่ะ บอกว่าอะไรเนี่ยดูแลกันเองไม่ได้ก็ไม่ต้องตั้งด่าน ทำพฤติกรรมแบบนี้ไม่เหมาะสมเลย นะคะ เงินเดือนไม่พอใช้เหรอก็มี
คนที่เนี่ยค่ะตั้งคำถามขึ้นมาในคอมเมนต์นะคะ
ซึ่งเป็นด่านใหญ่ด้วยไม่ใช่ด่านลอยนะ
จะให้ประชาชนไปดูแลด่านตำรวจก็ไม่ใช่หน้าที่หรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นความเห็นสารพัดของคนที่มาคอมเมนต์นะคะ
ตรวจเนี่ยเรียกค่าดูแลและค่ากาแฟจากประชาชน ตัวเองเห็นคลิปแล้วก็ตกใจ ยืนยันว่าด่านตรวจห้วยไร่ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้แน่นอน
อย่างไรก็ตามขอเวลาตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน
เพราะด่านนี้เป็นด่านใหญ่มีหลายหน่วยงาน
ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกัน ซึ่งที่ผ่านมาด่านนี้มีแต่
ผลงานดีเด่นเคยสกัดจับยาบ้า
มาแล้วก็เคยทำมาสิบล้านเม็ดได้นะคะ
ต้องขออนุญาตตรวจสอบก่อนว่า เป็นใครเป็นตำรวจเราหรือไม่
หรือเป็นเป็นน้องอะไรที่เราเราให้มาช่วยงานเรา
หรือหากเป็นบุคคลดังกล่าวเราก็จะจะ ทำการพิจารณาต่อไป
เป็นด่านด่านใหญ่ครับเรามีเป็นด่านที่มีชื่อเสียง
ความคืบหน้าล่าสุดนะคะในเรื่องนี้ค่ะ
วันนี้พลตำรวจตรีมาโนธมีสกุลคุณผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่
ยอมรับว่ามีตำรวจด่านห้วยไร่รีดไถค่าดูแลและค่ากาแฟ
คนขับรถบรรทุกเฟอร์นิเจอร์จริงซึ่งผู้กระทำความผิดค่ะ
คือดาบตำรวจชัยชนะยะตุ้ยตำรวจประจำด่านยาเสพติดห้วยไร่
จึงมีคำสั่งให้สำรองราชการที่สำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดแพร่
หลังการสอบสวนก็จะลงโทษทางวินัยกันต่อไปนะคะ ดังนั้นขอให้ประชาชนอุ่นใจได้ค่ะ
ถ้าพบปัญหาแบบนี้ร้องเรียนไปที่ตำรวจภูทรจังหวัดแพร่โดยตรง
ถ้าพบตำรวจกระทำผิดจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดโดยไม่มีละเว้น
แม้ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตามนะคะ

ส่งรองผู้การทำหน้าที่ขันน็อตจัดระเบียบสภ.ห้วยไร่ใหม่
แล้วก็กำชับว่าตอนนี้มันหมดยุคสวยแล้วนะ
พฤติกรรมรีดสวยพาตำรวจแพร่เสียชื่อ
เสียหายแล้วก็เหม็นกันไปทั้งประเทศเลยค่ะ

ก็ขอให้ปราบปรามให้ได้ให้หมดเร็วค่ะ
ระวังนะปลาตัวเดียวเนาะเดี๋ยวเหม็นทั้งเข่งนะคะ